เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
ลักษณะลูกชายค่ะลากพ่อไปขึ้นรถ
และหลังจากนั้นมีการฉุดกระชากลากถูกันด้วย

อ้าวลูกชายไปทำพ่ออย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนะคะนี่จะเป็นภาพ
เนี่ยลากลูกเป็นคนที่สวมเสื้อสีแดงนะ
สวมเสื้อสีเหลืองลากออกมาจากร้านแบบนี้

ดึงออกมาแบบไม่ฉุดกระชากลากถู
แล้วมาขึ้นรถที่ตัวเองจอดไว้คือรถเก๋งสีแดงคันนี้
และเป็นลักษณะกระชากขึ้นรถไปเลยนะด้วยความแรง

มันเกิดอะไรขึ้นนี่เป็นพ่อกับลูกกันจริงหรือเปล่า

แล้วคลิปจากคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะคะ

ถามจริงเป็นพ่อลูกกัน

และนี่คือวิธีการพาพ่อกลับบ้าน
ถามจริงนี่คือวิธีดูแลพ่อที่ป่วยแบบนี้เหรอ
หน้ายังทำกับพ่อขนาดนี้อยู่บ้าน
คงดูแลพ่ออย่างดีน่าดู
ลักษณะคำพูดเนี่ยเป็นการประชดประชันนะคะ
คลิปดังกล่าวชายสูงวัยเดินลงมาจากรถเก๋งสีแดงไปเข้าห้องน้ำ

ผู้ชายที่เป็นลูกสวมเสื้อสีแดงเนี่ยเดินไปกระชากตัวมา
ทำให้มีผู้เอามาโพสต์และมีคนดูแล้วก็อยากจะแชร์กันต่อไปนะคะ
คนในโลกโซเชียลมีเดียแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะ
ไปในทิศทางเดียวกันแสดงความคิดเห็นก็คือ
การกระทำของผู้ชายสวมเสื้อสีแดงเนี่ยมันไม่เหมาะสมที่ไปทำกับพ่อแบบนั้นเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวดูคลิปนี้แล้วลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะคะ
อยู่พื้นที่หมู่ที่หกตำบลมาบไผ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ไปเจอกับนางสาวกุณฑิดาน้อมเจริญเป็นคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
แล้วก็เป็นพนักงานปั๊มน้ำมันที่นี่แหละ
บอกว่าชายสูงวัยที่อยู่ในคลิปและถูกทำร้าย
น่าจะอายุประมาณหกสิบถึงหกสิบห้าปีนะ
วันเกิดเหตุคือช่วงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมา เก้า กรกฎาคมนะคะ
โดยรถเก๋งสีแดงขับเข้ามาจอดที่หน้าห้องน้ำ
ในรถเห็นว่ามาด้วยกันสี่คน
ตอนนั้นชายสูงวัยเดินมาแล้วก็มีผู้ชายตามมากระชากล้มลงเลยนะ
ออกมาดูแล้วก็มีผู้หญิงอีกสองคน
หนึ่งในนั้นบอกว่าผู้ชายคนดังกล่าวเป็นพ่อ
มีอาการหลงลืมด้วยนะคะ

เขาหันมามองพวกหนูแล้วเขาบอกว่าพ่อพ่อเขาป่วย
หนูก็เลยถามว่าพ่อเหรอก็เลยอย่างเงี้ย
เขาก็เลยบอกว่าอะไรพ่อเขาป่วย
แต่ลุงคนนั้นเขาก็บอกช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยครับ
พ่ออันนี้ลูกนะเขาบอกแบบนี้
แล้วลุงคนแก่เขาพูดขึ้นว่าพ่ออะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
หนูว่าถ้าเกิดอยู่ข้างนอก
ก็ยังทำกับพ่อตัวเองขนาดนี้แล้วอยู่ในบ้านจะเหลืออะไรพี่ อยากฝากบอกเขาว่าถ้าเป็นพ่อจริงอะอย่าทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าสงสารแกเนาะถ้าเกิดแกป่วยจริงๆอะแกก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ น้องพนักงานในปั๊ม
ช่วงที่เห็นเหตุการณ์เขาเข้าไปถามเหมือนกันนะ
อะไร แล้วก็ย้ำถามนะนี่คุณพ่อจริงหรือเปล่า
ผู้ชายคนนั้นที่สวมเสื้อสีแดง

พ่อเป็นพ่อผมเป็นพ่อจริง
หลงลืมเขาก็ให้เหตุผลมาแบบนี้
แต่ที่สงสัยคือชายสูงวัยคนนั้นพูดมาว่าช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
แล้วก็ทวงถามถึงผู้ชายคนที่สวมเสื้อแดงบอกว่าพ่อที่ไหน
เหมือนว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่พ่อไม่ใช่พ่อลูกกัน

ติดตามให้นะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราตรวจสอบนะ คุณผู้ชม